ใกล้เรือนเคียงแต่ต้องอยู่กันแบบร้อนลุ่มนะ

ใช่ค่ะเหม็นที่ว่าเนี่ยคือเหม็นควันไฟจากการเผาขยะ
เผาทั้งกลางวันเผาทั้งกลางคืนแล้วก็เผาแบบถี่แบบนี้ด้วย
แอบถ่ายให้เห็นเลยนะว่าข้างบ้านเนี่ย
กลางวันก็เผา นะฮะกลาง คืนก็เผา โอ้โห คุณ
นี่คุณเห็นกำแพงนี่ไหมจริงก่อนหน้าไม่ได้มีกำแพงกั้นนะ
แต่ไอ้กำแพงที่มากั้นเนี่ยตอนแรกเขาก็กั้นเพื่อที่จะกันหมา
เพราะมันกลายเป็นเรื่องทั้งหมาทั้งเผาขยะด้วย
แต่เหตุการณ์นี้ค่ะทางฝั่งผู้ที่เขาได้รับผลกระทบเนี่ย
ก็คือทางคุณเล็กนุชว รา ร้อง ทางทีม ข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ย สาร รูปถ่ายแล้วก็ วิดีโอ ที่เรา เก็บได้
คุณเล็กเขาถ่ายภาพเอาไว้ทั้งหมดเลยนะนี่เอามาให้นักข่าวดู
บอกว่าเนี่ยเพื่อนบ้าน จุดไฟเผาพวก ขยะถุง พลาสติกเศษกิ่งไม้และขณะ ที่ลากก็อย่าเอามาเผาด้วยนะคะ
ควันก็มากลิ่นก็มาเข้าบ้านของคุณเล็กเนี่ยค่ะ
นักข่าวของเราก็ไปถึงบ้านเลยไปคุยกับคุณเล็กในพื้นที่หมู่๗
ที่ตำบลท่าดินสอพองที่ บ้านท่าดินสอพองตำบลแก่งเซียนของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ซึ่ง ร้านของ เธอบ้านของเธอเนี่ยเป็น ร้านเหมือนกับ ขายพวกเบเกอ รี่ ก็จะมอง เห็น คน เดิน ค
แล้วดูสิเปิดรูปให้ดูทั้งในมือถือ
ปริ้นต์รูปมาให้ดูว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเป็นแบบนี้
เลยถามคุณเล็กจริงมันมีปัญหาอะไรกันมาก่อนหน้านี้ไหม
คุณเล็กบอกว่าก็มีเรื่องเกี่ยวกับหมา
หมากัดกันแล้วหมาของคุณเล็กไปกัดไก่ของฝั่งนู้น
ขอโทษกันแล้วนะแล้วก็เลยสร้างกำแพงนี้กันไม่ให้หมาออกไป
แต่หลังจากนั้นเพื่อนบ้านก็จุดไฟเผาขยะค่ะ
เนี่ยคือมีมีความพยายามในการเจรจากันแต่ทุกครั้งน่ะ
พอคุยแล้วเรื่องมันก็ไม่ได้ดีขึ้น
อย่างสิงหาที่ผ่านมานี่จุดถี่ขึ้นเรื่อยนะ
แล้วหลังจากนั้นอีกสองสัปดาห์เว้นไปเอาแล้วมาจุดอีกแบบนี้ค่ะ
บ้านคุณเล็กมีผู้สูงอายุเจ็ดสิบกว่ามีเด็กเล็กอยู่ด้วย
แล้วเรื่องของควันเรื่องของกลิ่นเนี่ยมันได้รับผลกระทบ
เริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับการหายใจแล้ว
อยากให้ยุติกันด้วยดีทั้งสองฝ่ายค่ะ
แต่พอไปร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จากหน่วยงานไม่ได้เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาแล้ว
ปัญหาเรื่องกลิ่นจากควันไฟมันหนักขึ้นด้วย
ใช่ฮะแล้วก็กลัวนะกลัวเขาเผาบ่อยเนี่ยเดี๋ยวเกิดไฟมันไหม้
ใช่ จะลุกลามไหม้ทั้งบ้านเขาทั้งบ้านเราด้วยนะฮะ
แต่เรื่องแบบนี้จริงก็ต้องฟังทั้งสองฝ่ายแหละ

เราก็พยายามติดต่อเพื่อนบ้านที่จุดไฟเผาเหมือนกันนะ
แต่เราก็ยังติดต่อไม่ได้คุณผู้ชมเห็นมุมนี้ไหม
จะเห็นเลยบ้านคุณเล็กกับบ้านที่จุดไฟเผา

ครับ ก็ต้องหาทางในการแก้ปัญหากันต่อไปนะครับ